เพราะตำรวจไปคุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาคดี
บุกทำร้ายครูนักเรียนที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็ไปตรวจค้นบ้านพักของใคร
ของนายวัลลบนุษย์แฟงหรือว่านายเอกฝัย
นายเอกฝัยจริงเป็นหัวหน้าคณะกระตั้วแทงเสือสิทธิ์หลวงพ่อขาว
แล้วเป็นคนเปิดเปิดอะไรครับ

เปิดประตูรั้วของโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เพื่อจะบุกเข้าไป

เขาจะบอกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปทำร้ายร่างกายใคร

แค่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้มนวยการโรงเรียนถึงเหตุและผล
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเล่ามันพาไป

ขอโทษทุกคนครับ ขอโทษจริง เหตุผลที่เราทำลงไปเนี่ย

ตอนนี้มันก็ต่างคนต่างเมามันก็เลยไปกันเรื่อยเลยครับ
ไปทั้งโรงเรียนครับ เดี๋ยวลองดู

นี่แหละครับเสียงของนายวัลลบนุษย์แฟงหรือว่าเอกฝัย
ซึ่งถูกตำรวจควบคุมตัวพร้อมกับพี่ชายด้วยนะ
ซึ่งพี่ชายของเขาเมื่อสักครู่นี้ก็ถูกควบคุมตัว
ใส่กุญแจมือผู้ชายคนเสื้อแดงคือพี่ชายของเขา
ซึ่งพี่ชายของเขาก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเหมือนกัน
บอกว่าเขาเข้าไปตามน้อง
แต่มันมีภาพเขาปรากฏอยู่ในคลิปเหตุการณ์

เขาก็ถูกจับกลุ่มเขาก็ขอโทษต่อสังคมเหมือนกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวเปิด
เปิดประตูในการเข้าไปที่โรงเรียนมัธยมนะครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นในบ้านพักในซอยกำนันแม้น สิบสาม
เขตบางบอนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายเอกฝัยกล่าวขอโทษทุกคนในสังคม
เหตุการณ์ครั้งนี้ยอมรับผิดทุกอย่างที่ทำลงไป
เพราะเหล้าเข้าปากความเมาเป็นเหตุ

แค่พบกับผู้มนวยการโรงเรียนเพื่อเจรจาเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนบ้านของนายเอกฝัยเป็นบ้านสองชั้น
ปลูกในรั้วรอบขอบชิดชั้นล่าง
ตั้งเป็นคณะกระตั้วสิทธิ์หลวงพ่อขาว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจค้นอะไรอีกรู้ไหมคุณ

ก็ไม่พบสิ่งกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะซึ่งคือต้องบอกก่อนนะ
เรื่องยาเสพติดเนี่ยคือแม่ของนายเอกฝัยเนี่ย
เขาบอกเลยว่าลูกฉันไม่มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เวลาที่จะไปเล่นวงดนตรีที่ต่างจังหวัด
ถ้าเกิดว่าไปเจอด่านตรวจตำรวจจะขอตรวจ
เขาบอกว่าลูกชายจะยินดีให้ตรวจทั้งนั้นเลย

ลูกก็จะมีการตรวจสุ่มตรวจสารเสพติดตรวจฉี่
สมาชิกในวงโดยที่ไม่บอกล่วงหน้า
ถ้าเกิดไปเจอใครที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
รอบแรกเตือนก่อนรอบสองจะไล่ออกจากวงเลย

ยืนยันว่าวงของเขาไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ส่วนบ้านพักของผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ
อีกสิบหกคนเนี่ยนะคะก็กระจายอยู่ตามห้องเช่าอพาร์ทเมนต์

ในซอยกำนันแม้นสิบสามซอยกำนันแม้นเจ็ด
ซอยกำนันแม้นสิบเอ็ดและสามสิบสอง
รวมถึงซอยเอกชัย สามสิบ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบเก้า
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็ควบคุมตัวทั้งหมด
แยกย้ายไปตามที่พักจุดต่าง
แล้วก็ตรวจสอบสิ่งผิดกฎหมาย
เพื่อเอาทั้งหมดมาประกอบสำนวนคดี
ทีนี้ระหว่างการตรวจค้นแต่ละจุดนี้นะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร

เพราะว่าป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น
จากการตรวจค้นทุกจุดเลยนะคะคุณผู้ชม
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
ช่วงบ่ายนะครับพนักงานสอบสวนจะนำผู้ต้องหา ยี่สิบ คน
คนไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีนะครับ
ส่วนเยาวชนอีกสี่คนจะนำตัวส่งฝากขังที่ศาลเยาวชน
คือทั้งหมดที่ตำรวจออกหมายจับ
และจับกลุ่มได้แล้วก็คือ ยี่สิบสี่ คนนะคุณ

ชายอายุ สิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด ปีมีจำนวน ยี่สิบ คน
แล้วก็อย่างที่บอกไปเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีอีกสี่คน
ก็ต้องแยกกันในการควบคุมตัวนะครับ

คือร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ

ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ

มั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป

และอีกข้อหาคือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวัด
ส่วนอีกสองข้อหาที่สำคัญ
ตอนนี้ก็ต้องเขาเรียกว่ารวบรวมหลักฐานอยู่
นั่นก็คือเรื่องของข้อหาอาณาจารย์

อันนี้เป็นอีกสองข้อหาใหญ่

ส่วนผลการตรวจปัสสาวะผู้ต้องหาทั้งหมด

ไม่เคยมีหมายจับคดีอุกชกัน

มีบางรายเคยต้องโทษเสพยาเสพติด

ส่วนคดีทำอนาจารย์จะให้ผู้เสียหาย

เพื่อแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
นอกจากนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายพิรักษ์ชัดอานนท์หรือว่าเสียโป้เดินทางไปที่สน.บางขุนเทียนพร้อมพวกกว่าหนึ่งร้อยคนซึ่งพันตำรวจโทรัตน์เกล้าอาณานุการรองผู้กำกับการป้อง

ก็ต้องเข้าไปเจรจาให้เสียโป้เนี่ย
นำพักพวกออกนอกพื้นที่ซะ
โดยเสียโป้บอกว่าต้องการเดินทางมาดูหน้าของผู้ต้องหา
เพราะไม่พอใจที่ชอบโพสต์

และท้าทายท้าตีท้าต่อยกับคนอื่น

แล้วก็คนของบ้านของคุณวันอยู่บำรุง
เคยเรียนที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
ตอนนี้ถูกกลุ่มวัยรุ่นซึ่งไม่รู้กลุ่มไหนนะ
ท้าใช้มีดเป็นอาวุธสู้กันไหม
ตัวต่อตัวคุณวันอยู่บำรุงบอกว่า

แต่คุณไม่รู้หรอกว่าผมผ่านอะไรมาบ้าง

นี่นะฮะก็เป็นการตอบโต้กันในโลกโซเชียล
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ทีนี้เรามาดูทางด้านพระใหม่ที่เพิ่งบวชไปบ้างนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมเราก็ไปสอบถามกับทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาส
วัดสิงห์ก็คือพระมหาสมบูรณ์นั่นเองนะคะ
ซึ่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของพระใหม่ย่ำแย่มาก
เครียดหนักเลยนะบอกกับพระพี่เลี้ยงว่าอยากจะศึกแล้ว
เพราะว่าที่ตัดสินใจบวชตอนแรกอยากจะเข้ามาศึกษาธรรมะ
แล้วอยากจะละทางโลกจะบวชเพื่อทดแทนคุณของพ่อแม่
แต่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่ายังตัดทางโลกไม่ได้
พระพี่เลี้ยงบอกว่าพระใหม่นอนร้องไห้ตลอดคืนเลยนะคะ

แล้วก็บอกว่าสงสารครอบครัวที่ตอนนี้ต้องมาถูกสังคมประนาม
อยากจะขอโทษสังคมแล้วก็ยอมรับด้วยว่า
ตัวพระใหม่ไม่ได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลย
ว่าเพื่อนจะมีการเข้าไปหาเรื่องที่โรงเรียน
แล้วเกิดการทำร้ายร่างกายทั้งผอครูรปภแล้วก็เด็กนักเรียน
เมื่อวานนี้พระใหม่มีการให้สัมภาษณ์สื่อสื่อหนึ่งด้วย
ถึงขนาดใช้จีวอนปาดน้ำตาเลยนะคุณนะ
เพราะพระขณะที่ให้สัมภาษณ์ร้องไห้ออกมาเลยนะครับ

แม่ของพระที่เดินทางมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย
ก็ฟังคำให้สัมภาษณ์ของผู้มนวยการโรงเรียน
ถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มเพื่อนของพระใหม่

แม่ของพระใหม่ก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักเหมือนกัน
ยืนยันว่าครอบครัวไม่รู้เหตุการณ์ดังกล่าว
เพราะช่วงเวลานั้นครอบครัวเข้าไปทำพิธีในโบสถ์
ระหว่างที่พระกำลังบวช
ส่วนพระใหม่บอกว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลย
ปกติเพื่อนไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ ฟังแล้วเสียใจ
ตอนที่มีเรื่องคิดจะศึกด้วยซ้ำเพราะเสียใจกับสิ่งที่เกิด
ตั้งแต่เช้าก็ยังไม่ได้ฉันอะไรเลย
เพราะฉันไม่ได้นอนก็ไม่หลับ
เมื่อคืนก็นอนร้องไห้ทั้งคืนคือคืนแรกของการบวชเนี่ย
นอนร้องไห้ทั้งคืนเลยพระเลยไม่สงบเลยฮะ
ทีนี้ทางวัดก็เลยบอกว่าให้พระใหม่ได้ย้ายไปจำวัดที่บ้านก่อน
แทนที่จะจำวัดที่วัดเพื่อให้สบายใจมากขึ้น

ใหม่เองก็ยังไม่ได้พูดคุยกับเพื่อนเลยนะ
แต่อยากให้เพื่อนพี่น้องที่ยังไม่มอบตัว
ให้ไปมอบตัวซะนะครับแล้วก็พระใหม่ท่านบอกว่า
ดนตรีที่ไปจ้างพระใหม่กับเพื่อนเป็นผู้ไปจ้างเอง
แต่ไม่ทราบว่าโรงเรียนมีการสอบในวันที่ท่านบวชพอดี

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้